คนไทยรักชาติและศาสนา
อนองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้
เชิญคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ ก็สมราคาทีเดียวนะฮะสำหรับเพลงที่ผ่านไป
สยามเมืองยิ้มนะครับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ร้องไปแล้วเป็นไงบ้างคะ รู้สึกเหมือนโล่งมากๆเลยค่ะ โล่งมากๆเลยนะฮะ

อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แหมสิน่าจะถูกนะเต็มที่ขนาดนี้
เมย์ฟังเพลงนี้มาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้านรอบนะป้าเมย์นะ
แล้วเนื้อล่ะคะป้าเมย์ได้ค่ะ

น่าจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ

ร้องกันไปแล้วคนละเพลงในยกที่หนึ่งนี้นะครับ

เงินทุนมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
นักสู้ชิงร้านของเราทั้งสองท่านนะครับ
คุณเมย์และน้องปังปอนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ยกที่หนึ่งนี้ทั้งคู่
ต่างมีความมั่นใจว่าจะร้องได้ทั้งคู่
กันด้วยเงินทุนสะสม หนึ่งหมื่น บาท
พวกเขาจะร้องได้หรือไม่
เงินทุน สะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เม และปังปอน ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ในยกที่หนึ่งค่ะร้องได้แบบนี้ค่ะ
คุณทั้งคู่นะคะมีเงินทุนสะสมเป็นจำนวนเงิน

และยังได้ไปชิงกันต่อนะคะในยกที่สองด้วย
ใช่แล้วนะครับเป็นไงครับดีใจไหม

ก็ไปเป็นคู่จับมือกันไปนะครับ

ถ้าร้องถูกแบบนี้กันไปเรื่อยทั้งสองคน

หวังว่าทั้งคู่นะคะจะไปถึงเพลงที่สิบด้วยกัน
แล้วนะครับก็ต้องมาเชียร์กันใหม่ในคราวหน้านะครับ
อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันนะครับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาดีเลยนะครับสิบแปดนาฬิกาตรงนะครับทั้งสองวันหลัง
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน คุณผู้ชมค่ะเหนื่อยเหลือ
กำลังใจอยู่ตรงนี้ค่ะกับเราค่ะนะคะ
ครับแล้วกลับมาเชียร์กันใหม่ได้ในคราวหน้านะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ร้องได้ยกที่หนึ่งสองนักสู้ต่างวัยถึงกับกระโดดกอดกัน
กลมตอนนี้ทั้งคู่สะสมเงินทุนไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทครั้งหน้าพวกเขายังต้องจับมือกันเพื่อฝ่าฟันไปให้ถึงฝั่งฝันพบกันต่อในยกที่สองห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ก็นะคะความรู้สึกในวันนี้นะคะปังปอนก็ดีใจมากๆนะคะที่ผ่านด่านแรกไปได้นะคะ
ต่อไปปังปอนจะสู้เพื่อแม่นะคะ

เก่งมากเลยวันนี้ดีมากเลยเดี๋ยวรอบหน้าสู้ต่อ
แม่จะสู้เพื่อครอบครัวของเราแม่จะชิงเงินล้านมาให้ได้

แม่ร้องไห้ค่ะแล้วก็วิ่งมากอดยายวิ่งมากอดหนู

ทำให้เรารู้สึกสับสนค่ะสับสนว่าคนไหนแม่เราจริงๆ
ทีนี้พอจะมีเงินเก็บบ้างไหมระหว่างทางที่โควิดมันทำงานอยู่
แล้วเราไม่ได้ทำงานเราเอาตังค์ที่ไหนกินพี่เมย์
ไม่ทันได้เก็บเลยค่ะ ไปสลายหมดเลย
ผู้ที่ร้องได้ก็คือ